ทางกรุงเทพมหานครก็เตรียมสร้างเขื่อนแล้วก็ประตูระบายน้ำคลองลาดพร้าวนะคะ
จากคลองแสนแสบยาวไปถึงคลองสองเขตสายไหมเป็นระยะทาง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร
ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
โดยจะมีการก่อสร้างช่วง หก กิโลเมตรแรกในเขตหลักสี่ในช่วงเดือนมกราคมนี้ค่ะ
เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรุงเทพมหานครจะเริ่มสร้างเขื่อนและประตูระบายน้ำที่คลองลาดพร้าว
มีระยะทางจากปากคลองแสนแสบถึงคลองสองเขตสายไหม ความยาว ยี่สิบสี่ กิโลเมตร
ทั้งสองฝั่งรวมกันประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร ภายใต้งบประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
ขณะที่บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมคลองกว่า สามพัน หลังต้องถูกรื้อเพื่อเตรียมพื้นที่สร้างเขื่อน
ข้อมูลเบื้องต้นจากสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานคร
การดำเนินการสร้างแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วมในคลองลาดพร้าว
กำหนดระยะของคลองให้ได้ระยะกว้าง สามสิบแปด เมตร
จุดอาจจะลดระยะลงเนื่องจากแต่ละช่วงของคลองมีความกว้างไม่เท่ากัน
โดยเฉพาะในเขตห้วยขวางที่คลองจะแคบกว่าเขตอื่น
จึงอาจจะเหลือประมาณยี่สิบกว่าเมตร
เบื้องต้นกำหนดเขื่อนให้มีความสูงจากก้นคลอง สี่ เมตร
ขณะที่ต้นปีนี้สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครจะเริ่มที่เขตหลักสี่
บริเวณที่ไม่มีบ้านเรือนลุกล้ำคลองเป็นระยะทางรวมหกกิโลเมตร
จากนั้นการทำงานจะเป็นไปในลักษณะสร้างไปรื้อไป
ปีแรกตั้งเป้าจะรื้อบ้านออกให้ได้ในระยะ สิบ กิโลเมตร
ส่วนที่เหลืออีก สิบสอง กิโลเมตร จะทยอยรื้อและสร้างแนวเขื่อน
ท่อนแรกที่ยาวที่สุดก็ประมาณ เกือบเกือบหกกิโลนะฮะ

กรุงเทพมหานครได้กำหนดแนวเขตไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ก็ทางพอชก็จะเอาแนวเขตเนี่ยไปไปจัดสรรว่าที่ที่ตรงไหน
ที่จะทำที่พักอาศัยให้กับชุมชน
ก็จะมีการรื้อสิ่งปลูกสร้างที่อาจจะออกแล้วก็เข้ามาอยู่ตรงนี้แทน
เราเราก็จะกทมก็จะตามเข้าไปทำเขื่อนเป็นไล่ทำเป็นท่อนๆ
สำหรับคลองลาดพร้าวนั้นกินพื้นที่รวม แปด เขต
แก่ห้วยขวางจตุจักรหลักสี่ดอนเมืองสายไหมลาดพร้าววังทองหลางและบางเขน
ซึ่งหลังจากสร้างเขื่อนแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
จะทำให้การไหลของน้ำในคลองสะดวกขึ้น
ลดปัญหาน้ำท่วมในฤดูฝน
รวมทั้งคุณภาพน้ำและสภาพแวดล้อมริมคลองที่จะดีตามขึ้นไปด้วยค่ะ